มาดูความคืบหน้ากรณีของเสียแป้งนะครับ
หลบหนีออกจากโรงพยาบาลอุกอาจมากนะครับ
ทำกันเป็นขบวนการมีคนพาหลบหนีล่าสุดเนี่ยนะครับ
มีการออกหมายจับรวมเสียแป้งแล้วเนี่ยห้าคนแล้วนะ
แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าจะออกหมายจับเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนะครับ
นอกจากนี้มีคำถามนะครับว่าตัวเสียแป้งนั้นเดินทางออกนอกประเทศแล้วหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยัน
นะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพล
โทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์ครับ
เรียกประชุมตำรวจชุดคลี่คลายคดีนะครับ
ร่วมกับทางรองอธิบดีกรมราชธรรม

ทางพบตรรองพบตรที่รับผิดชอบ
ได้สั่งกำชับเร่งรัดคดีครับ
เสียแป้งชื่อจริงนายชาวลิศทองด้วงนะครับ
ตอนนี้มีการออกหมายจับเสียแป้งกับพวกเนี่ย
รวมห้าคนล่าสุดนั้นน่าจะมีการออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือ
ออกจากโรงพยาบาลอีกหนึ่งคนครับเนื่องจากว่าตำรวจนั้นได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ขณะนี้ครับได้รับรายงานบอกว่าเจอรถกระบะของกลางนะครับที่ในปอยแล้วก็ในบิ๊กครับ
ลูกน้องคนสนิทของเสียแป้งไปจอดทิ้งเอาไว้ที่ท่าเรือในจังหวัดสตูน
อยู่ในระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นรถของกลุ่มผู้ต้องหาจริงไหม
ขณะที่เสียแป้งในบิ๊กในปอยเนี่ยได้หลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วหรือไม่
ยังไม่มีการยืนยันแต่ว่ามีโอกาสเป็นไปได้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบครับ
คือถ้าบอกว่าทางทางสตูลเนี่ยก็เป็นไปได้เพราะทางสตูลเนี่ยมีช่องทางติดต่อเป็นแนว ธรรมชาตินะครับ
ซึ่งถ้าออกถามว่าออกได้ไหมก็ออกได้นะครับ
แต่ตอนนี้ทาง สตูลผู้การสตูลนะครับก็ตั้งด่านทาง
สตูลเนี่ยมีเข้าออกทางเข้าออกอยู่สองทางนะครับ
บอกประชาชนไม่ไม่ต้องไปไปตกใจนะครับ
ทางทางตำรวจเนี่ยตั้งด่านทั้งทั้งสองทางไว้ไว้หมดแล้ว
ตอนนี้เราออกหมายจับไปแล้วทั้งหมดสี่คน
นะครับแล้วก็จับกลุ่มไปแล้วสองนะครับ
ตอนนี้ว่าคาดว่าถ้ามีผู้ที่เกี่ยวข้องในกล้องที่เราเจอ

อาจจะออกหมายจับเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับ
คนที่ปรากฏในภาพเราอาจจะต้อง
ถ้าเขาไม่ถ้าเกี่ยวเขาเกี่ยวข้องเราอาจจะต้องดำเนินคดีกับเขานะครับ
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับออกหมายจับใช่ไหม
แล้วก็ถ้าดูในภาพเนี่ยนะครับจะมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าหมวยเนี่ยนะครับ
สักประมาณช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวครับ
หนึ่งในผู้ต้องหานางสาวหมวยเนี่ยนะครับ
ที่ร่วมกันพาเสียแป้งหลบหนีไประหว่างที่ถูกคุมขังนะครับเนี่ย
ประมาณสามสิบนาทีครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย
คือพาไปสอบเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูทรนะครับ
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็พากลับไปที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
ทีมข่าวนั้นพยายามสอบถามนะฮะ
เพราะว่ามีข่าวว่ามีตัวละครเพิ่มอีก ชื่อว่าไหมนะครับอืม
มีการโอนเงินจากหมวยไปให้ไหมอะไรต่างเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันแต่เจ้าตัวก็คือไม่ได้ตอบคำถามใดครับ
พยายามหลบทางสื่อมวลชนไปดูบรรยากาศช่วงนั้นกันหน่อยฮะ พี่หมวยช่วยเสียแป้งหลบหนีไหมจ๊ะ บันไดนะ
ทางตำรวจภูทรพัทธลุงครับซึ่งเป็นชุดไล่ล่าเสียแป้งเนี่ยนะฮะ
บอกว่าตอนที่เสียแป้งนั้นถูกคุมขังในเรือนจำกลางพัทธลุง
เคยมีพฤติกรรมแกล้งป่วยมาแล้วครับ
แต่ว่าตอนนั้นตำรวจวางมาตรการเข้มงวดป้องกันการหลบหนีหรือว่าชิงตัวนักโทษนะครับ
จัดกำลังตำรวจในแล้วก็นอกเครื่องแบบประกบเลยครับก็เลยหนีไปไหนไม่ได้
ส่วนการหลบหนีครั้งนี้เนี่ยโอ้เชื่อว่าแค่ห้าคนเนี่ยน่าจะไม่ใช่น่าจะมากกว่านี้นะครับ
นอกจากนี้มีรายงานครับว่าขณะเสียแป้งนั้นอยู่ในเรือนจำเป็นขาใหญ่เลยครับ
มีความเชื่อมโยงกับนักการเมืองระดับชาตินะครับ
คนนึงมีการฝากฝังให้ดูแลเป็นพิเศษ
ก็เลยอาจจะทำให้ทางผู้คุมรู้สึกเกรงใจ
ขณะที่ทางตำรวจครับ จากกองปราบมีการลงพื้นที่สามจังหวัด
คือพัทธลุงตรังแล้วก็สตูนนะครับหลังจากเจอความเคลื่อนไหวเสียแป้ง
เมื่อวานี้เรามีการนำเสนอนะใช่ไหมว่าเสียแป้งไปตรวจดูเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ใช่
แล้วก็คาดว่าอยู่ที่สตูนโดยตอนนี้เสียแป้งครับ
มีอาวุธปืนสงครามร้ายแรงติดตัวถ้าเกิดเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่
เชื่อว่ามีการยิงต่อสู้แน่นอนนะครับ
ซึ่งทางผู้ช่วยผบตรสั่งให้เจ้าหน้าที่
เพิ่มความระมัดระวังสูงสุดหากมีการยิงต่อสู้เกิดขึ้นครับ
ค่ะก็นี่แหละค่ะอย่างที่ตั้งข้อสังเกตกันว่า
ดูจากสัญญาณโทรศัพท์แล้วอาจจะเข้าไปในพื้นที่จังหวัดสตูลแล้ว
ตอนนี้ที่สตูนเขาก็มีการตั้งด่านสกัดนะคะเพื่อที่จะจับกลุ่มตัว
ถ้าเราดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะบันทึกภาพไว้ได้
เป็นรถกระบะสี่ประตูมิตซูบิชิไทรทันสีขาวทะเบียนพัทลุงนะคะ
เป็นรถต้องสงสัยคันนี้แหละค่ะที่พาเสียแป้งหลบหนี
เข้ามาในพื้นที่สตูนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาตอน เก้าโมงกับอีก เจ็ด นาที
ป้อมสามแยกบ้านสวนเทศที่อำเภอท่าแพรจังหวัดสตูน
หลังจากนั้นเนี่ยตอนเก้าโมงครึ่งก็พบรถกระบะสีดำเนี่ยนะคะ
ขับนำหน้ากระบะขาวเนี่ยในจุดนี้ค่ะตรงนี้คือสามแยกผังหนึ่งที่อำเภอควนกาหลง
จังหวัดสตูนอีกเหมือนกันเป็นเส้นทางเข้าไปยังอำเภอมะบังที่จังหวัดสตูน
จุดตรงนี้ค่ะก็เป็นหลักฐานทำให้เจ้าหน้าที่ตอนนี้ระดมกำลังกำลังไล่ล่ารถคันสองคันนี้นะคะ
ซึ่งยังไม่พบว่ารถออกนอกพื้นที่ตั้งจุดสกัดสองจุดนะคะ
ก็คือด่านคีรีวงที่อำเภอทุ่งว่าซึ่งเป็นรอยต่อสตูนกับตรัง
แล้วก็ด่านความมั่นคงทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงรอยต่อจังหวัดสตูลกับสงขลา
เพราะฉะนั้นก็แสดงว่ายังอยู่ในจังหวัดสตูนนี่แหละนะคะ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสตูนสั่งตั้งจุดสกัด
กระจายกำลังค้นหารถโตโยต้าสีดำทะเบียนพัทธลุง
ซึ่งต้องสงสัยว่าเป็นรถขับนำทาง
ก็ใช้วิธีนี้ค่ะตรวจรถเข้าออกทุกวัน
เน้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถขาออก
ซึ่งเขาก็บอกว่ารถต้องสงสัยยังไม่ออกนอกพื้นที่
กล้องวงจรปิดพบว่ายังวนเวียนอยู่ในอำเภอมะนัง
ไม่ได้เข้าไปในเขตท่าเรือชายแดนอย่างที่เป็นข่าวออกมานะคะ
ทีนี้ไปดูเส้นทางทางทะเลเขาก็ตรวจเข้มเช่นเดียวกัน
จะมีลำคลองเส้นทางธรรมชาติในตำบลตำมะลังอำเภอเมืองอำเภอท่าแพร
มีคลองหลายเส้นหลายสายที่สามารถออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านได้
ด่านเขตแดนระหว่างรัฐเปอร์ลิสและรัฐเคด้าของมาเลเซีย

ยืนยันว่าช่องทางปกตินั้นเสียแป้งยังไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศ
ซึ่งสตูนเนี่ยมีรอยต่อเขตแดนทางธรรมชาติยาวค่ะ ครับ
กิโลเมตรทั้งทางทะเลทางบกทางทะเลก็คาบเกี่ยวหลายอำเภอ
ซึ่งฝั่งมาเลเซียเนี่ยเขาก็ตรวจตราเข้มงวดเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นจุดเฝ้าระวังนะคะว่าจะหลุดลอดออกไปได้ด้วยหรือเปล่านะคะ
ก็กำลังไล่ล่านะ

สตูลเองเนี่ยมีช่องทางทางทะเลสองทางนะครับ
คือที่หลีเป๊ะและที่ด่านกำมะลังนะครับ
แต่ว่าทางบกเนี่ยก็คือที่อำเภอควนโดนนะครับ

เพราะฉะนั้นในช่องทางที่กำหนดเป็นช่องทางของด่านพรมแดนเนี่ย

ยังไม่ไม่ไม่ชัดเจนนะครับว่า
ว่าผู้ต้องหาเนี่ยเขาได้มากับยานพานะนั้นหรือเปล่า

เขาก็คาดการณ์กันว่าถ้าเสียแป้งเนี่ยหลบเข้ามาในสตูนแล้ว
คนที่ช่วยเหลือดูแลระหว่างที่เขาอยู่ในสตูน
ก็น่าจะเป็นเครือญาติลูกน้องเก่า
ขอสารออกหมายจับนายจีรวุฒิหรือนายปอย
คนที่เราเห็นในคลิปที่อยู่ตรงลิฟต์นะคะ
จักรีแป้นน้อยหรือในบิ๊กนางสาวยุเรศกลศึกหรือหมวย
วิลาวันหมื่นรักหรือไหมนะคะ

ที่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป
หลุดพ้นการคุมขังส่วนเสียแป้งนั้นก็ข้อหาหลบหนีระหว่างถูกคุมขังค่ะ
คนชื่อไหมนี่ก็คือคนที่ถูกจับได้คนแรกใช่ไหม
ที่มีการไปเฝ้าไข้ที่โรงพยาบาล
คุณผู้ชมครับพูดถึงตอนที่ทางเสียแป้ง
อยู่ที่โรงพยาบาลมีการตั้งคำถามนะว่าหนียังไง
ถ้าเกิดว่ามีทั้งกุญแจมือนะครับมีกุญแจข้อเท้า
ทำไมถึงสามารถใช้กุญแจผีไขแล้วก็หลบหนีได้
วันนี้ครับทางรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมครับคุณสหการเพชรนริน
รักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชธรรมนะครับ
ได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับกับทางทีมข่าวบอกว่า
เครื่องพันธนาการที่ใช้กับเสียแป้งครับมีสามชิ้น
มีกุญแจมือล็อกกับข้างเตียงนะครับแล้วมี กุญแจข้อเท้านะครับ
ลักษณะคล้ายกุญแจมือแต่ใหญ่กว่านะครับมีโซ่ระหว่างกลางล็อกขาสองข้าง
แล้วก็มีสายยูคล้องนะครับกับบริเวณเตียง
มีการล็อกด้วยแม่กุญแจอีกชั้นหนึ่งโอ้โหซับ
ก็แน่นหนานะล็อกทั้งมือล็อกทั้งเท้าแล้วก็ล็อกกับเตียง ใช่ไหมคะ ครับ
ซึ่งถ้าไปดูจากที่ทางรองประหลัดยุติธรรมบอกเนี่ยนะพี่เต็นคุณผู้ชมนะครับ
ก็คือว่าเสียแป้งเนี่ยใช้กุญแจผีครับ
ในการไขกุญแจมือก่อนที่บอกว่าเอาผ้าห่มคลุมใช่ไหม
แล้วก็ทำอะไรดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเนี่ยพอใช้ผ้าห่มคลุม
ก็ไขกุญแจข้อเท้าสองข้างครับหลังจากนั้นค่อยๆรูดเท้าออกจากสายยูที่ล็อกเอาไว้
แบบหลวมเนี่ยทำให้เขาหลุดออกมาจากพันธนาการทั้งหมดได้ไม่ยาก
แล้วก็หนีไปจนออกมาเป็นภาพวงจรปิดที่เผยแพร่ไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็สอบถามว่าไอ้เครื่องพันธนาการข้อมือข้อเท้าเนี่ย
มันต้องใช้กุญแจเฉพาะในการไขหรือเปล่า
ทางรองประหลัดยุติธรรมท่านบอกว่ากุญแจที่ ไขออกไป
ก็คือเป็นลักษณะคล้ายกุญแจข้อมือปกติ
มันสามารถใช้กุญแจผีไขออกมาได้ครับ
รับว่าเป็นปัญหาและเป็นจุดอ่อนอยู่นะครับ
เพราะระยะหลังเนี่ยการจะ
เขาใช้คำว่าอะไรนะคือต้องใช้ตรวนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มันจะมีประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนด้วยครับ
ที่อาจจะสร้างความอับอายให้กับนักโทษ
ก็เลยมีการเปลี่ยนมาใช้รูปแบบแบบนี้
แต่ข้อผิดพลาดก็คือว่าพอเป็นรูปแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ใช้เครื่องพันธนาการ
สำหรับคดีความมั่นคงสูงครับแต่ใช้แบบธรรมดาแบบนี้
ท่านรองปลัดยุติธรรมซึ่งเป็นรักษาการอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยบอกว่ามัน บกพร่องนะ นะครับ อืมอืม
ซึ่งการเลือกใช้เครื่องพันธนาการมันก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ตอนนี้กรมราชธรรมตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้วครับ
ว่าข้อเท็จจริงนั้นเกิดขึ้นนะแบบนี้เนี่ยนะครับมันมันมีเขาเรียกไงมันมีรับลมคมในมันมีนอกมีในอะไรไหมนะ
ค่ะค่ะ แต่ถ้ารู้ว่าตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนเนี่ยก็น่าจะเพิ่มจุดแข็งตรงอื่นด้วยหรือเปล่าคุณกาย
คือถ้าตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนการเพิ่มเจ้าหน้าที่ในการในการดูแลในการที่จะเฝ้าระวังก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้น
เพื่ออุดจุดอ่อนตรงนี้แต่เนี่ยค่ะนะคะก็ยังเป็นข้อสงสัยอยู่
เพราะดูจากห้องตรงนี้ก็เป็นห้องรวมด้วยนะ
การที่คนที่นอนอยู่บนเตียงจะออกไปมันจะไม่มีใครเห็นเลย
ในเวลานั้นมันก็แหมนะคะน่าคิดนะคะ
มันมีประเด็นเรื่องกุญแจที่เขาต้องตั้งกรรมการขึ้นมาสอบไง
ว่าเอาไปปั๊มอะไรยังไงเนี่ยมี ใครให้ไปหรือเปล่า นะครับ ครับ อ่า ค่ะ เห็นก็บอกว่าขอเวลาตรวจสอบเรื่องนี้ ว่ามีใครรู้เห็นด้วยหรือเปล่านะคะ